นี่นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ที่จังหวัดสุราธานีแล้วก็ที่สงขลา
เพื่อไปการตรวจเยี่ยมเขตเศรษฐกิจพิเศษ

โครงการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางนะครับ
วันนี้ครับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จะนำคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสุราธานี

ตามนโยบายขับเคลื่อเศรษฐกิจของรัฐบาล
แล้วก็พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ

พร้อมกับตรวจเยี่ยมโครงการปลูกกล้วยหอมทองแซม

กล้วยหอมทองแซมอยู่ในสวนยางพารา
เพื่อถือว่าเป็นพื้นที่การเกษตรอีกรูปแบบหนึ่ง
เขาบอกว่ากล้วยหอมทองส่งออกไปขายญี่ปุ่น

สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางพารา
ที่ตอนนี้ราคายางพาราตกต่ำ สามกิโลร้อยถึงไหม
ใช่นะฮะไม่ถึงคุณถึงหรือเปล่า

เออนะฮะซึ่งมาตรการเหล่านี้จะเป็นการแก้ปัญหายางพาราตกต่ำ

ก็ไม่อยากให้ชาวสวนยางฝากชีวิตไว้กับ
ปลูกยางพาราเพียงอย่างเดียว
นี่พลเอกประยุทธ์เคยพูดไว้นะครับ
ก็การไปตรวจครั้งนี้ก็ไปที่บ้านสมาชิกสหกร
การเกษตรบ้านนาศาลจำกัดหมู่สี่ตำบลท่าเรืออำเภอ

แล้วก็ตรวจเยี่ยมกิจกรรมประชารัฐ
พร้อมมอบเงินช่วยเหลือตามโครงการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง
แล้วก็พบปะกับประชาชนด้วยที่โรงเรียนบ้านหนองเรียนนะครับ
จากนั้นในช่วงบ่ายในช่วงบ่ายไปไหนครับคุณ
ช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีและคณะนะคะก็จะเดินทางต่อไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
และพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษที่อาคารศูนย์บริการการลงทุนโครงการนิคมอุตสาหกรรมเมืองยาง
รวมถึงค่ะจะไปเยี่ยมชมแล้วก็ทำพิธีเปิดอาคารศูนย์บริการการลงทุนโครงการนิคมอุตสาหกรรมเมืองยาง
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นอกจากนี้ก็พบปะประชาชนก่อนที่จะเดินทางไปที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะ
เพื่อทำพิธีเปิดอาคารด่านพรมแดนสะเดาขาออก พร้อมกับพบประชาชนและเยี่ยมชมอาคารด่านพรมแดนสะเดาขาออก
ที่ด่านสุรกากรสะดาวก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร
ใช่ครับอันนี้เป็นหนึ่งในเรื่องของนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมของรัฐบาลที่จะมีการทำเป็นซุปเปอร์คลัสเตอร์
คือทำเป็นโครงการนิคมอุตสาหกรรมเมืองยางเพราะว่าทางภาคใต้เนี่ยมีการปลูกยางเยอะผลิตยางเยอะแล้วก็ส่งออก
เลยทำเป็นซุปเปอร์คลัสเตอร์หมายความว่าเอากลุ่มของผู้ประกอบการที่มีความสามารถเรื่องของยางมารวมกลุ่มกัน
จะได้สร้างอำนาจการต่อรองเรื่องของราคาเรื่องของการส่งออกเรื่องของการนำเข้าจะได้มีอำนาจมากขึ้น
มีพลังมากขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
เมื่อวานนี้จริงนายมตรีไม่ได้ให้สัมภาษณ์เองนะจะเดินทางไป
เมื่อวานเตียนพลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดนะครับก็กลายเป็นประเด็นแล้วฮะ
พลตรีสันเสริญก็เป็นประเด็นอยู่เพื่อไทยซัดไก่อูมั่วล้ม สามสิบ บาทประเด็นของ สามสิบ บาท
ว่ายังไงกันแน่สุดท้ายไม่ล้ม
แต่ว่าทางเพื่อไทยหรือว่าทางฝากฝั่งของนายจตุพรพรมพันธ์เอง
ออกมาบอกว่าก็ให้ไปฟังดีก็รัฐบาลเคยพูดมาแบบนี้
ทางรัฐมนตรีสาธารณสุขเคยพูดมาแบบนี้คล้ายว่ามันเสียงบประมาณ
เขาก็เลยคิดไปได้ไงว่าอาจจะล้ม สามสิบ บาทหรือเปล่า
กลายเป็นประเด็นนะครับเพราะว่าโยงถึงพลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดนะครับ